มาฟังเรื่องราวของมัมพลอยหรือว่าพี่พลอยเชอร์มันกันดีกว่า
ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่พี่พลอยออกมาเปิดใจเกี่ยวกับรักครั้งใหม่กับคุณโต้งทูพี
ซึ่งปกติเราก็จะเห็นแบบว่าเรารายงานข่าวตลอดเลยว่าเขาหวานอย่างนู้นอย่างนี้ค่ะ
บอกเลยรักครั้งนี้มัมพลอยบอกว่าแฮปปี้ค่ะ
ความสัมพันธ์เริ่มจากการเป็นเพื่อนมาก่อนนะคะ แล้วก็ด้วยจังหวะที่ลงตัว ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเลยทำให้พัฒนาต่อในรูปแบบของความรัก
ส่วนรักครั้งนี้ดูใจกันมาสักพักแล้วจะหวานจะฟินขนาดไหนเอาเป็นว่าไปฟังมัมพลอยเปิดใจกันหน่อยค่ะ
มันก็ เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงอะนะคะก็เป็นเพื่อนกันมานานอย่างที่ทราบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้จักเขามาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็มาในช่วงที่เวลาที่มันถูกต้องเวลาที่มันแบบโอเคแล้วจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ
ที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะว่าแบบเพราะว่าพลอยโตแล้วมันพลอยค่อนข้างแบบใจเย็นอ่ะมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันก็ยอมรับได้แล้วในสิ่งที่พลอยนิสัยไม่ดีเขาก็ยอมรับสิ่งที่นิสัยไม่ดีของพลอยได้เพราะว่ามันก็แค่นี้ก็พอแล้วอ่ะ

รายการนึงว่าหนึ่งในสิ่งที่ไม่ชอบเวลามีความรักคือการนอกใจคำนี้แหละคุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าครั้งที่ผ่านมาคุณพลอยเชิงมันนอกใจหรือเปล่างานเข้ามัมพลอยอย่างจังเลยค่ะคนที่ติดตามสงสัยทันทีนะคะว่าเอ๊ะหรือว่าคุณพลอยครบซ้อนถึงเป็นปัญหาให้เลิกกันค่ะงานนี้นะคะมัมพลอยก็ชี้ชัดเคลียร์ไปเลยนะคะว่าไทม์ไลน์ชัดเจนไม่มี